จระเข้หมี หมาหมาเพราะของผมมีเรื่องหมาหลายตัว ค่ะ
เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกก่อน คือเพจสายไหมต้องรอดโพสต์คลิปรถเก๋งคันนี้ ค่ะ
โอ้โห คุณปล่อยหมากลางถนนแบบนี้เลยเหรอ นี่ครับ กลางถนนไหม
เนี่ยครับจอดรถ แล้วปล่อยกันอย่างนี้เลยครับ ปล่อย ค่ะ โอ้โห
ขับมาตามถนนรามินทาวงแหวนขับมาจอดแล้วปล่อยหมาฮะ
สะเทือนใจอะโอ้หมาก็วิ่งวิ่งโอ้โหวิ่งตาม ใช่
มันคงมันคงรู้แหละเนอะว่าเจ้าของเอามาปล่อย เป็นหมาตัวผู้นะ
กลางถนนแบบนี้แล้วก็ขับหนีไปหมาตัวนี้เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่หลายรอบ
งงงมันไม่รู้จะไปไหนแหละจนไปเข้าในหมู่บ้านที่อยู่แถวนั้น
นิติบุคคลของหมู่บ้านก็ดีดีนะรับหมาไว้ดูแลก่อน
นิติบุคคลของหมู่บ้านเล่าบอกว่าหมามันคงคิดถึงเจ้าของมากนะ
มันเศร้าข้าวน้ำไม่ยอมกินนะครับล่าสุดวันนี้นะ
คุณเอกพบเจ้าของสายใหม่ต้องรอดเนี่ย ก็เอาเรื่องนี้นะครับ
ไปแจ้งความที่สนคันนายาวเพื่อตามหาเจ้าของหมาให้กลับมารับผิดชอบ
นี่ฮะหน้าตาของมันนะครับ